ที่ดินกันหน่อยดีกว่าป่าเอกชัยศรีวิชัยของเรา
อุ้ยรวยนะเก็บได้นู่นเขาทุ่มซื้อที่ดิน
คลองหกไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคลองหกปทุมธานีมีมีที่ไหน
พี่เอกบอกว่าขอเอามาจะซื้อให้หมด
สาเหตุที่ซื้อที่ดินตรงนี้ให้ทองแดงผลัดแล้ว
สาเหตุที่ซื้อที่ดินตรงนี้ก็เพราะว่า
กำลังเตรียมจะสร้างโรงงานเป็นของตัวเอง
พี่แจ๊คดูดูเอาไว้ กว้านซื้อหาที่ดินจนได้

ที่ตรงนี้เขาบอกว่าเจ้าของเดิมอยู่ที่อเมริกา
ติดต่อเจรจาพูดคุยกันมา
แล้วก็ได้มาในราคาที่ไม่แพงมากนัก
แต่ว่าเราแอบสืบมาแล้วไอ้ไม่แพงมากนักเนี่ย
ประมาณหลักสิบ นะคะ

แล้วตอนนี้เพิ่งขุดดินเสร็จอยู่ในช่วงรอตอกเสาเข็มว่างไหมล่ะ

เอกบอกอีกนะว่าตั้งใจจะให้เป็นอุตสาหกรรมแบบครบวงจร

ทำออเดอร์นะมีออเดอร์ขายส่งทั้งไทยและต่างประเทศ
รวมไปถึงจะให้เอกอร่อยเนี่ยแบรนด์ของพี่เอกเขาพวก
เครื่องแกงใต้พริกแกงอะไรต่างนี่นะ
เป็นธุรกิจหลักของครอบครัวศรีวิชัยค่ะ

ส่วนที่จะไม่หยุดนิ่งเดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่หลายคนบอกว่าพี่เอกไม่น่วยมือตน
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะคุณนะฮะโปรเจกต์เยอะขนาดนี้เพราะว่าอะไร
กลัวอดตายน้องเออ อีกหลายชีวิตที่เราดูแลกันอยู่นะ
ไปฟังเสียงป้าเอของดิฉันกันสักนิดตาด้วยร้อย
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อที่ดินที่คลองหลวงคลองหก ก็สร้างโรงงานใหญ่เองเลย
เป็นเป็นอุตสาหกรรมเลยทีนี้ครับที่ดินก็ แถวนั้นก็ไปหากว้านหา
ซื้อกว่าจะซื้อได้อะลูกมันก็ ต้องไปหาที่มันถูกที่สุด
ที่หาถูกที่สุดก็เจ้าของบังเอิญโชคดีเจ้าของอยู่อเมริกา
เขาไม่ได้สนใจที่ดินตรงนี้ เขาก็เลยขายให้เรามาไม่ไม่แพงมากนัก
มันหยุดไม่ได้หรอกลูก คือ กลัวลูกหลานลำบาก
ก็กลัวลูกหลานลำบากก็ต้องทำไปเรื่อยๆแหละ ทำไปอย่างหมดลมอะ